ส่วนอุบัติเหตุนะคะก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปราจินบุรี

รถทัวร์สายมุกดาหารระยองไปพลิกคว่ำแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ตะแคงแล้วคือผู้โดยสารข้างในเนี่ยทราบว่ามีประมาณห้าสิบกว่าคน
นะคะห้าสิบสามคนคือบัตรเจ็บกันทั่วหน้าเลยนะคะน่าจะมาจากคนขับรถทัวร์เร่งความเร่งความเร็ว
เพื่อที่จะให้หลุดไฟแดงแต่ว่าไม่ทันพอไม่ทันปุ๊บเบรก
คราวนี้ค่ะรถก็เลยเสียหลักคว่ำอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ตะแคงอยู่กลางถนนนี่คือผู้โดยสารนะคะต้องออกมาจากรถค่ะ
รถทัวร์สีเหลืองนะคะตะแคงข้างแบบนี้ก็ต้องออกมาแบบทุลักทุเลเลยนะคะ
แล้วของก็เยอะนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกผู้โดยสารข้างในก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตีสามสิบนาทีนะคะถนนสายสามห้าเก้า
สระแก้ว มุ่งหน้าเขาหินซ้อนก่อนถึงแยกวังท่าช้าง ที่ตำบลวังท่าช้างจังหวัดปราจีนบุรีค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยแหละค่ะ ไปไม่ถึงจุดหมายนะคะ ออกมานั่งรอกันอยู่ข้างนอกแบบนี้สภาพก็บาดเจ็บนะคะ ผู้โดยสาร ห้าสิบสาม ราย อาสาสมัครกู้ภัยก็ช่วยนำผู้บาดเจ็บนะคะ
ทั้งมีทั้งถลอกหัวแตกแขนหักบาดเจ็บเล็กน้อยบาดเจ็บสาหัสมีหมดต้องพาออกมาจากรถนะคะ
ใครที่บาดเจ็บไม่มากก็ปฐมพยาบาลแล้วก็ใครที่เจ็บมากก็เคลื่อนย้ายยี่สิบสองรายด้วยกันนะคะไปให้คุณหมอตรวจอาการค่ะ
รถทัวร์คันนี้ออกจากจังหวัดมุกดาหารนะคะตั้งแต่ช่วง สิบแปดนาฬิกาของเมื่อวานจะไประยอง
เขาบอกว่าก่อนถึง พอมาถึงจุดตรงนี้มันมีสัญญาณไฟจราจรแล้วคนขับน่าจะพยายามเร่งความเร็ว
เพื่อให้พ้นไฟแดงแต่ว่าไม่ทัน พอไม่ทันปุ๊บแดงปุ๊บรีบเบรกแล้วก็เสียหลักพลิกคว่ำอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็คนเจ็บทั้งหมดก็อยู่ในการดูแลของทีมแพทย์โรงพยาบาลกบินบุรีนะคะ
ซึ่งตำรวจจะสอบปากคำคนที่ขับรถทัวร์คันนี้ถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ